สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคณะเชิญยิ้มนำโดยอาเป็ดและอาโน๊ตเชิญยิ้มนะคะ
ร่วมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรดาเชิญยิ้มที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ
พร้อมกันนี้ยังถือว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัยก่อนที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครบรอบ สามสิบเก้า ปี
คณะเชิญยิ้มในต้นเดือนหน้าอีกด้วยค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะบอกเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว
เขาจะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้แต่จิตพวกเรากำลังส่งไปถึงเขาว่า
เรากำลังจะมี สามสิบเก้า ปีเชิญยิ้ม จะเป็นคอนเสิร์ตที่กราบหัวใจคนไทยที่เมตตาพวกเรา
คิดงานนี้มาสิบปีนะครับ งานนี้ถ้ามีสีหนุ่ม ที่มายืนให้สัมภาษณ์แบบนี้กับพวกเราสามคน
ซึ่งมีเป็ดมีผมมีสีหนุ่มเนี่ย ผมว่าทุกอย่างมันจะสมบูรณ์
แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นประวัติศาสตร์และเป็นตำนานของคำว่า สามสิบเก้า ปีเชิญยิ้ม ที่จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ซึ่งในงานนี้นะคะอาเป็ดเชิญยิ้มยังได้มอบเงินส่วนตัวให้กับครอบครัวอาศรีหนุ่มจำนวน ห้าหมื่น บาท
เป็นค่าตัวให้กับอาศีหนุ่มที่จะพามาขึ้นโชว์ในครั้งนี้ด้วยแต่จะมายังไงเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
เรียกว่าบรรยากาศน้ำตารื้นกันทั่วหน้าแน่นอนด้านพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มในฐานะลูกชายคนโต
ก็เปิดใจถึงความคิดถึงกับสามปีที่จากไปของคุณพ่อด้วยค่ะ
ถามว่าคิดถึงไหมมันคิดถึงตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าถามว่ารู้สึกห่างไหมผมว่ามันไม่ห่าง
เพราะช่วงตลอดเวลาที่สี่ห้าปีที่แกป่วยแกก็เป็นคนป่วยติดเตียงก็คือเจอบ้างไม่เจอบ้าง
ไปหาก็เจอไปเที่ยวหาอย่างนี้ความรู้สึกก็เหมือนพ่ออยู่กับเราตลอดเวลา
ฝันนะเคยฝันว่าแกไปเล่นตลงตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกมากขับรถไปด้วยกันยังอยู่ในรถตู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
การดำเนินชีวิตนะครับการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับทำตัวให้ทุกคนรักอย่าทำให้ทุกคนเกลียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็สอนมาแล้วก็ประพฤติตามมาเรื่อยครับผมสิ่งที่ได้มาจากพ่อก็คือเรื่องนี้ครับ
ใครที่คิดถึงอาศรีหนุ่มนะคะเดี๋ยวรอดูนะสำหรับคอนเสิร์ตต้นเดือนหน้า
อาสีหนุ่มจะมาปรากฏตัวบนเวทีในรูปแบบไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าเชิญยิ้มเนี่ย

ก็คืออาเป็ดนะคะแล้วก็ป่าโน้ตแล้วก็อาศีหนุ่มด้วย

ใครที่ยังไม่มีบัตรก็รีบหาจับจองซื้อบัตรกันได้นะคะ

เรียกได้ว่าเป็นตำนานนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในสามสิบเก้าปีตั้งแต่ก่อตั้งคณะเชิญยิ้มขึ้นมานะคะ
ใครที่เป็นแฟนคลับของคณะเชิญยิ้มก็เดี๋ยวรอดูกัน